โดนด่าถล่มหนักมากว่าเพลงมันสองแง่สองงามคุณผู้ชม

เนื้อหาของซิงเกิลใหม่ชื่อเพลงว่าใหม่เจ็บตรงนี้วงเล็บกดให้น้องแน่โอ้นะคะก็เคลียร์ไปแล้วล่ะคุณผู้ชมบอกว่าท่อนที่มีเสียงครวญครางอะคือเพื่อให้เข้ากับอรรถรสของการบีบนวดคือบีบไปแล้วก็ร้องไป
ค่ะคือมีความตั้งใจให้เป็นเพลงที่สนุกสนานคลายเครียดนะคะ

พร้อมยกมือไหว้ขอโทษเลยนะตอนนั้นอัดคลิปมาเลยนะคะว่า
หากแฟนเพลงไม่ชอบผลงานชิ้นนี้ของเธอนะคะ
เธอก็พร้อมที่จะน้อมรับคำวิจารณ์ทั้งหมดค่ะ
แต่ดูเหมือนมันจะไม่จบใบตองเพราะหลังจากนั้นนะคะนี่เลยพี่บิลลี่โอแกน
โอ้โหนักร้องรุ่นเก่าของเราออกมาโพสต์นะคะ
แสดงความคิดเห็นผ่านเฟซบุ๊คถึงนักร้องสาวกับเพลงนี้ค่ะ
พูดโอ้โหแบบจุกถึงตับเลยนะคะ
ขออนุญาตอ่านให้ฟังคุณผู้ชมค่ะบอกว่า
อย่าแต่งเพลงให้มันส่อนักเลยนะแม่หนู
ทั้งเพลงทั้งมิวสิกก็สอบไปในทางเดียวกัน

ถึงจะออกมาแก้ตัวแล้วมันก็ดูออกแหละว่าคิดอะไร
สังคมจะดีขึ้นนะคะศิลปินคนแต่งเพลง
รวมไปถึงคนทำมิวสิกก็ต้องช่วยกัน

คลุกเคล้ากิเลสอย่างเมามันขนาดนั้น

เคยฟังเพลงนะคะบทเพลงเพื่อเด็กของพี่เต๋อไหม

หรือว่าไม่สนใจคิดแต่จะยักษ์ลงต่ำอย่างเดียว
เพลงมันมีทั้งมาจากสวรรค์และมาจากนรก

ขึ้นอยู่กับว่าคนทำอยู่ฝ่ายไหนนะคะ
ศิลปินมีหน้าที่ทำให้จิตใจคนอ่อนโยน
และยกระดับจิตใจของคนให้ดีขึ้นผ่านทางศิลปะที่ถ่ายทอดออกมา
ถ้าผิดไปจากนี้เราไม่เรียกศิลปินและไม่เรียกว่าศิลปะนะคะ
โอ้โหนะคะซึ่งทางด้านในห้างประจักรชัยค่ะ
เจ้าของค่ายหายทองคำเนี่ยก็ได้ออกมาโพสต์ขอโทษกับสิ่งที่เกิดขึ้น
พร้อมกับน้อมรับคำติติงและจะนำไปแก้ไขในครั้งต่อไปนั่นเองนะคะ
อืมก็ถือว่าเคลียร์กันไปเนาะ
ใช่แล้วก็ต้องบอกแหละว่าดนตรีมันกล่อมเกาจิตใจนะ
ก็ต้องยกระดับหน่อยละเรื่องของดนตรีนะคุณผู้ชม